เมื่อวานด่าเรื่องลูกเทพเราไปนำเสนอข่าวเขาบอก
ตกเที่ยงคืนฉันขอด่าเธอหน่อยตอนเที่ยงคืน

ฉันเอาแค่มาอุ้มเฉยหน้าตาเหมือนฉัน

ก็เที่ยงคืนบอกให้เข้านอนอะสองตีสองให้เข้านอนคิดว่าเลี้ยงไหมล่ะ
แต่ว่าจริงเอาจริงนะเรื่องลูกเทพนะมันก็ไม่ผิดไม่มีถูกหรอก

ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วมีคนโทรศัพท์ตามคุณเลยใช่ไหม?
นักข่าวโทรหาเลยใช่ไหม?

แต่หมอแม็กซ์มาในรายการขอตัวนี้ได้ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าแต่ยังไม่ได้ลงไงเข้าใจเปล่า ยังไม่ได้ปลูก
คือวิธีการเลี้ยงลูกเทพบางคนเขาก็บอกว่าเราเอาตุ๊กตาเปล่าๆไป
แล้วเราก็ไปให้พระอาจารย์ที่เราแบบเหมือนเราเราซื้อรถอะ
แล้วก็ไปพระอาจารย์ที่เราเชื่อถือแล้วก็ลง
ก็จะได้ตามผัวกลับบ้านไง
เอาตุ๊กตาไว้ตามผัวอ๋อเจ็บปวด
นิงฉันว่าเพื่อนรอบตัวฉันเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ปิ๊บหาว่าฉันพูดเยอะอีก

บอกว่าหนุ่มอย่าแอปได้ไหมอี บ้า ฉันสองคนน่ะ มีคนแรกๆของเมืองไทยเลย ฉันกล้า พูดเลย มูไนท์ มีกี่ ปีแล้วล่ะ มูไนท์มีกี่ปีแล้ว ล่ะ ปีกว่าเกือบสองปีเนาะ ฮะ เอออย่าบอก อืม ใช่คนขับรถไป แล้วจริง ให้ ให้คนรถไปแล้ว อ้าวไม่เห็นเคยเล่าให้ ฟังอะ อ่า
นั้นลูกเทพยังไม่เข้ามาเลย ลูกเทพยังไม่ดังเลย แล้วไงชีวิตคุณสองคนดี แล้วเป็นลูกเทพสายดำด้วยนะมีกระดูกผีมีผมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำกันเนี่ย น่ากลัว หรอ
ลูกเทพรุ่นหนึ่งอะฉันได้สองคนทำใน รายการมูไนท์เลยไม่ ประเด็นคือที่ถามเนี่ย

ก็จะพูดก็ยังเคยดูหนังเรื่องชีวิตบัดซบไหม
พูดกันจริง ๆ เพราะการที่สื่อนำเสนอเรื่องนี้เยอะๆต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม

ว่า ว่า อ้าวเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งบอกว่าสื่อให้เลิกนำเสนอ ก่อนตัดไป ขอนิดนึง ทุกคนน่ะนำเสนอ

ส่งนักข่าวประกบติดดูพิธีลงอัคระตุ๊กตาที่วัดบัวขวัญนะฮะ
ซึ่งตอนนี้หลวงพ่อวัดบัวขวัญก็ถูกรู้สึกพศเนี่ยนะฮะ

ก็ใช่วัดบัวขวัญที่อาจารย์ลักษณ์ไปสร้างโบสถ์ป่ะ

พระอะไรอะพระพระคุณเคยเอามาให้ฉันเหมือนกัน พระ อะไรพระวัดบัวคันของอาจารย์ลักษณ์ของอาจารย์ลักษณ์ของอาจารย์ลักษณ์ คุณผมจำได้แล้วคุณเคยเอาตุ๊กตาไดโนเสาร์ไปปลูกเสก
ฉันเป็นคนฉัน เธอไม่ต้องมาหาทางฉันเพราะฉันเชื่อที่พี่หนุ่มพูด ฉันเป็นคนไหว้พระอย่างเดียวฉันไม่เชื่อ

ไหว้พระแต่อะไรนะ ไหว้พระ อะไรนะ

สายบุญแต่ใจเดินสายบาป

รู้สึกว่าจะมีการขยายไปด้วยนะฮะไปประเทศเพื่อนบ้าน

หรือว่าในประเทศใกล้เคียงเนี่ย ก็ได้มีการทำลูกเทพขึ้นมาแล้ว อืมอืม

แล้วก็มีการตรวจแต่ว่าพม่าเขาเขานั่นนะ
เขาเหมือนกับสติ๊กนิดนึงเขาห้ามคนอุ้มลูกเทพข้ามแดนไปด้วยนะ

ว่าต้องขอพาสปอร์ตให้ลูกเทพก่อนป่ะ ไม่เกี่ยว
มือนกันเขาก็ ลูกเทพตอนนี้เป็นแค่สัมภาระ
เขาคงจะคิดไปเอาผีเข้าบ้านเขาหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วก็อ๋อเขาก็อาจจะกลัวใส่ยาเสพติดเข้าไปด้วย
ที่ผ่านมามันมีข่าวไงที่ลูก เทพถูกยัดยาเสพ ติดไงถูก อืม
ถูกนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางเขมรเนี่ยนะครับ
ก็มีคนไปจ้างหมอเขมรมาปลูกเสกด้วย

คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวคนก็วิ่งไปซื้อ

นะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีเรื่องนี้อีกแล้ว
เรื่องคุณแม่ท่านหนึ่งออกมาโวย

คือในบุฟเฟ่เขาไปเขียนเอาไว้ไงบอกว่า
ข้อแนะนำสำหรับลูกค้าที่พาลูกเทพมารับประทานอาหาร
ทานได้ไม่อั้นเลือกอาหารให้หลากหลาย

หากต้องการตักอาหารอะไรให้ลูกเทพเนี่ย
ควรบอกลูกเทพทุกครั้งนะครับ